ก็ติดการรายงานสดการแล่นเรือใบข้ามอ่าวเฉลิมพระเกียรติ
ตามรอย ห้าสิบ ปี ส่งแล่นเรือใบข้ามอ่าวไทยกับไทยรัฐทีวี
อังคารที่ สิบเก้า เมษายนนี้ทุกช่วงข่าว